ผมว่าพาไปดูสิ่งที่พนักงานโรงงานเนี่ยเขาได้รับความชื่นใจกันบ้างดีกว่า
เพราะเราได้รับข่าวสารบางอย่างที่ว่าบางโรงงานก็ต้องปิดตัวลงไป
แต่บางโรงงานเขายังอยู่แล้วเขาก็ดูแลพนักงานอย่างดี
มีล็อกเกอร์ปันสุกให้ด้วย

นี่นี่คือตู้ล็อกเกอร์ปันสุกนะฮะ
เห็นแล้วเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมีข้าวสารอาหารแห้งน้ำมันพืชไข่ไก่และซองเงิน

เอาไว้ให้กับ พนักงานของโรงงานแห่งนี้
แต่ว่ายังไงทุกคนได้เหมือนกันหรือเปล่า
ไม่เหมือนนะคือมันเหมือนเป็นการเสี่ยงดวงเล็กไง
นี่จะให้พนักงานมาล้วงมาล้วงก่อน
ล้วงแล้วก็หยิบขึ้นมาเหมือนเป็นไข่นำโชค

ใช่ครับน้องใบตองเปิดมาคุณจะเจอกับกุญแจล็อกเกอร์

หมายเลขล็อกเกอร์ไหนก็ไปไขล็อกเกอร์อันนั้น

คุณได้อะไรมาบ้างคุณก็เอารับไป
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถุงยางชีพอาหารการกินข้าวสารอาหารแห้ง
แต่พี่ผู้ชายคนหนึ่งได้ตู้หมายเลข
เจ็ด หมายเลขเจ็ดแหม่
เลขดีซะด้วยเลขสวยนะไปดูซิว่าเขาได้อะไร
เอาแล้วเลขบนบนลูกเลขเจ็ดด้วย

ดีอกดีใจเลยได้ทุเรียนกลับบ้านไป
ได้ทุเรียนมา หามีดปอกผลไม้ให้ด้วย
มันไม่มีมีดอะ ต้องไปจับใหม่นะ
เอาแต่ได้ทุเรียนไปสองลูกพร้อมกับซองหนึ่งซอง
ซองเนี่ยคือข้างในเขามีเงินนะ
ว่ามีมีดปอกให้ เออ

กิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับพนักงานทุกคนนะครับ
ผมบอกแบบนี้แล้วกันว่าทุกบริษัทเองเนี่ยเป็นไปได้นะ
เขาก็อยากจะช่วยเหลือพนักงานอย่างเต็มที่
บางบริษัทไม่ไหวจริงๆผมก็เป็นกำลังใจให้โอกาส
หน้ามีกำลังก็กลับมาสู้กันใหม่
แต่ถ้าบริษัทไหนยังไหวกันอยู่ก็ยังเป็นกำลังใจ
แล้วก็ให้สู้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ